ในสโมสรของบุรีรำที่สามารถคว้าแชมป์โค้กครับได้

ล่าสุดนะครับรางวัลที่พวกเขาได้รับก็คือ
การเดินทางไปที่สโมสรคอนซาเรซัปโปโร
ไปดูสารลูกหนังวิธีการฝึกซ้อมเพื่อกลับมาพัฒนาตัวเอง
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
การคว้าแชมป์โค้กครับของทีมประสาทสายฟ้าจูเนีย
บุรีรัมยูไนเต็ดนั้นทำให้ทุกคน
ได้มีโอกาสได้มาเปิดประสบการณ์ต่างแดน
ถึงเมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่น
และหนึ่งในกิจกรรมที่โค้กพยายามทำต่อเนื่อง
คือการฝึกทักษะฟุตบอลให้กับทีมแชมป์โค้กครับ
ซึ่งปีนี้พิเศษสุดที่ทุกคนจะมีโอกาส
ได้เรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังกับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร

ที่เจชนะทิพย์สงกระสินกองกลางทีมชาติไทยค้าแข้งอยู่

หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมอาคาเดมี่ของสโมสร
เป็นผู้ถ่ายทอดศาสตร์ลูกหนังสไตล์ญี่ปุ่น

เรามาที่นี่เนี่ยเพื่อตามรอยเจนะครับ
เรื่องของการเป็นนักเตะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผ่านการเล่นโค้กครับก็ดีนะครับ
ผ่านระดับสโมสรอาชีพก็ดีนะครับ

และปัจจุบันนะครับเจได้มาเล่นฟุตบอลหลีกอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่น

เราได้ประสานกับสโมสรคอนซอเดเล่ซัปโปโรนะครับ
เพื่อที่จะฝึกซ้อมนะครับให้กับทีมแชมป์โค้กครับ
ฝึกซ้อมส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของเบสิก
การจ่ายบอลให้แม่นยำรวมถึงการเคลื่อนไหว
ซึ่งนักเตะอย่างคีรอนอ้อนชัยภูมิและเมธีสารคำ

โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจากการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตร
ถูกดึงตัวเข้ามาร่วมทีมในโค้งสุดท้ายยอมรับว่า
ดีใจกับโอกาสที่ได้รับจากโค้กในครั้งนี้
และจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด
เพื่อนำกลับไปพัฒนาการเล่นให้ดียิ่งขึ้น
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับบรรยากาศก็หนาวครับ
ที่นี่เขาเน้นบอลแบบนัดวันทัศน์นะครับ
บอลจังหวะเดียวบอลบอลสองจังหวะ
บอลกับพื้นนะครับก็น่าจะได้เล่นบอลกับพื้นได้ดีครับ

ก็เขาบอกว่าจุดแข็งของเราก็คือการต่อบอลการกล้าเล่นการต่อบอลนะฮะ
แต่ว่าก็เหมือนที่บอกนะคะก็คือบางทีเด็กอะค่ะ
ก็ต้องเรื่องของยังมีเรื่องของรายละเอียดของการเล่นนะคะ
หมายถึงว่ามองความเป็นมืออาชีพจากที่นี่ไปแล้วไปพัฒนาตัวเอง
ให้มันใกล้เคียงกับให้ใกล้เคียงกับมาตรฐานมากขึ้น
ของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร
นักเตะไทยเราจะพ่ายไปถึง หนึ่ง ประตูต่อ สาม
ภายใต้สภาพอากาศที่หนาวเย็น
แน่นอนว่าประสบการณ์ในครั้งนี้
จะทำให้ทุกคนนำไปพัฒนาต่อยอด
หากหวังจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต

ฟุตบอลเยาวชนของไทยในครั้งนี้นะครับ

วงการฟุตบอลไทยแข็งแกร่งได้อย่างแน่นอนครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองซัปโปโลประเทศญี่ปุ่นครับ